คุณผู้ชมคะตอนนี้ทีมชาติไทยกำลังมีการฝึกซ้อมกันอยู่นะคะ
เพื่อที่จะไปแข่งรายการสำคัญสำคัญ
ทีมฟุตบอลค่ะเตรียมสู้ศึกฟุตบอลโลก
รอบคัดเลือกโซนเอเชียนะคะศึกชิงแชมป์อาเซียนในเดือนนี้
รออยู่ในช่วงต้นปีหน้าค่ะ
เมื่อวานนี้นฤบดินทร์วีระวัฒโนดม และทริสตองโดสองผู้เล่นที่ติดภารกิจส่วนตัว ก่อนหน้านี้ก็เดินทางมาเก็บตัวกับทีมชาติไทย ที่กิเลนวัลเล่เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ต่อด้วยการป้องกันแชมป์ฟุตบอล
ส่วนทีมฟุตซอลทีมชาติไทยชุดบีจำนวน สิบเก้า คน
ก็เข้ารายงานตัวที่การกีฬาแห่งประเทศไทยหัวหมาก
ที่ติดการแข่งขันกีฬาของมหาวิทยาลัยกรุงเทพ
ซึ่งมิเกล โรดริโกหัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวสเปน
ก็นำนักเตะฝึกซ้อมแท็กติกกันทันทีนะคะ
ก่อนจะอุ่นเครื่องสองนัดกับสโมสรจากประเทศญี่ปุ่น
ในวันที่ สี่ และวันที่ ห้า พฤศจิกายน
โค้ชมิเกลบอกว่าไตรรงค์เพชรเทียมคทาวุฒิหานคำพา
คณิสรผู้พันธ์ สามผู้เล่นฟุตซอลโลก สองพัน
จะเป็นแกนหลักให้กับผู้เล่นหน้าใหม่
ในการสู้ศึกชิงแชมป์อาเซียน
ที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพในเดือนมกราคมปีหน้า
ส่วนผู้เล่น ห้า คนที่อายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี